เพิ่มความเขียวให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับ
นี่เกิดขึ้นที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
ชาวบ้านเข้าไปร่วมกันปลูกต้นกล้วยไม้กว่า สองพัน ต้น
บริเวณพุทธสถานพระเจ้ากือนานะครับ
เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นครับ
โดยนายสกลแก้วปวงคำในอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
พร้อมด้วยนายสันศรียานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัย
นำชาวบ้านในตำบลเวียงเหนือเนี่ยนะครับร่วมกันปลูกกล้วยไม้นานาชนิดกว่า สองพัน ต้น
บริเวณพุทธสถานพระเจ้ากือนาพื้นที่รวมกว่า เจ็ดสิบ ไร่นะฮะ
โดยการนำกล้วยไม้มัดด้วยเชือกติดกับต้นไม้ทุกต้น
เป็นการคืนความสวยงามให้กับธรรมชาติ
นี่เห็นไหมล่ะคุณพอต้นไม้ที่ดูแบบมีแต่ลำต้น
พอโบ๊ะเข้าไปโบ๊ะ นำกล้วยไม้ไปแปะไว้
บ้านผมก็ชอบทำอย่างนี้ที่บ้านนะแปะ
แปะใหญ่เลย ไม่แปะผนังบ้านมันไม่ขึ้นสิ แปะผนังบ้านด้วยไหม
ต้องให้รากมันไปติดต้นไม้นะฮะเหมือนกาฝากเนี่ยนะครับ
โดยการปลูกกล้วยไม้ครั้งนี้เป็นไปตามโครงการ
ผ้าป่ากล้วยไม้เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพรรษา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครบ เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
โดยกล้วยไม้ที่นำมาปลูกนั้นก็เป็นกล้วยไม้ที่ชาวบ้านนั้นมีอยู่แล้ว
จากที่บ้านด้วยคุณนะครับจากนั้นนำไปถวายพระสงฆ์ก่อนนำไปปลูก
ก็เหมือนเป็นการทอดผ้าป่านะครับ โดยนายอำเภอเวียงชัยบอกว่า
การทำผ้าป่ากล้วยไม้ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดเชียงรายเลยครับท่านครับ
ชาวบ้านยอมเสียสละกล้วยไม้จากบ้านของตัวเองมาปลูกในที่สาธารณะ
เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคต
หรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวกล้วยไม้ตามธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเจียงไฮ้เจ้านะฮะ
ก็เพิ่มความสวยงามเพิ่มความเขียวนะ